เป็นเรื่องราวของครอบครัวนี้นะคะ

คือเธอบอกว่าถูกสามีทำร้ายร่างกาย

นี่ค่ะคือขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ

เจอสาวผมสีม่วง
นอนอยู่บนเตียงกับสามีของเธอ
เบลอภาพแต่ก็เห็นสีผมใช่ไหมคะ
ผู้หญิงที่อยู่ในในห้องเนี่ย

ผู้ชายก็พยายามจะกันเธอออกค่ะ

รูปคู่บนหัวนอนก็มี
รูปลูกรูปครอบครัวก็มี
ทำไมมานอนกับสามีคนอื่น

ร้องขอความช่วยเหลือจากนักข่าวค่ะ
เพราะเธอถูกสามีทำร้ายด้วยนะคะ
คือเธอจับได้ว่าสามีพากิ๊ก

ที่เธอและสามีทำมาด้วยกัน

เธอกลับโดนสามีทำร้าย

ตามกฎหมายมีพยานรัก
ด้วยกันสองคนคือลูกสาวและลูกชาย
ระยะหลังสามีเจ้าชู้มาก

หลายคนจับได้ก็หลายครั้ง
แต่เธอให้อภัยทุกครั้ง

ขอแยกบ้านกันมาสักเดือนกว่า

ช่วงเช้าวันวาเลนไทย

สามีมารับลูกสองคนที่บ้านนะคะไปส่งที่โรงเรียน

ก็คิดว่าเออสามีมาเอาใจหรือเปล่า

จนเธอแวะไปเอาของที่ร้าน

ไหนสามีก็ทำดีมารับลูกไปส่งที่โรงเรียน

เพื่อนมานอนกันหลายคนเลย

สุดท้ายเธอถึงขั้นงัดห้องดูเลยนะคะ
ฉุนเฉียวขัดขวางไม่ให้เข้าห้อง

จนสามีใช้กำลังฉุดกระชากเธอเวียงเธอ

ม่านรัดคอเธอจนแทบหายใจไม่ออก
แต่เธอก็ไม่ละความพยายาม
เธอบอกว่ามันต้องมีอะไรแน่

จะเปิดเข้าไปในห้องให้ได้ พอ

ก็มีผู้หญิงผมม่วงนี่ไง
แล้วเคยถูกจับได้แล้วนะผู้หญิงคนนี้

เธอสักที กับคนเนี้ย
จับได้ประมาณ ห้าหกครั้ง

เขาก็ไม่แคร์ความรู้
สึกของลูกผู้หญิงด้วยกันเข้า
ไม่มีศิลธรรมมันทำให้
แบบทำไมวะผู้หญิงคน

มันแบบทรมานมาก
ที่แบบ ทำไมต้องมาทำ

ของเรา เธอบอกว่าที่เจ็บใจมาก

นะคะ เดินออกไปพร้อม

แล้วขึ้นรถหายไปด้วยกัน
ท้ายเธอก็เลยตัดสินใจไปลง

ว่าเธอมีรอยฟกช้ำหลายแห่ง

แพทย์ผลตรวจร่างกายไปให้

เธอรวมถึงผู้หญิงที่มาเป็นชู้กับสามี

ที่เห็นในคลิปเธอบอกว่าสามีขู่เธอท้า
ทายเธอให้ไปแจ้งความและประกาศ
เลยว่าไม่มีใครทำอะไรได้ไม่มี

เดือดร้อนเองสามีอ้างว่ามี
เพื่อนเป็นตำรวจ แล้วก็ตอนที่อยู่บน

เธอเดินมาดูจริงด้วย

ยังไงแต่สุดท้ายก็

ผู้หญิงผมม่วงแล้ว เขาก็ยัง